เลือดกูบีก็ใช่แต่ว่าเราจะไปมูกันต่อนะคะ
เรื่องราวของการมูนะคะมาสู่ละครนะคะ

เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าโอ้โหเอามาทำเป็นละครค่ะ
ซี จี พญานาคสุดอลังการอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
งานนี้นะคะพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มตรีพรพัฒน์ค่ะ
บอกว่าโอ้โหพี่ผมตอนแรกคนรุ่นใหม่นะไม่ค่อยเชื่อ
แต่พอไปเล่นจริงมันเรื่องราวพญานาคนะคะ
แล้วตัวเองรับบทเป็นพญานาคด้วยต่อผมยาวกับชาติมาเกิดเลยตอนนี้ค่ะ
บอกว่าโอ้โหพี่ผมได้ดูทีเซอร์อึ้งไปเลยค่ะ
ตอนถ่ายทำเนี่ยตัวเองก็เหมือนหลุดไปอยู่ในโลกแบบ

หนุ่มตรีก็ไม่พลาดที่จะไปไหว้พระขอพรพ่อปู่พญานาค

โดยหนุ่มตีก็ได้บ่นเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่า

ผมเชื่อในเรื่องแบบที่เรามองไม่เห็นอยู่แล้ว

ผมเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์

ไปหลายที่ที่เป็นแบบที่พญานาคเขาแบบเด่น
มีพูดไว้ไหมคะว่าสมมุติละครปังเราจะมาแบบลำนะ

ก็ต้องไปตามไปแก้บนหลายที่เหมือนกัน

ภูมิกับเดียวกับพิษวาสเลยที่พี่นุ่นเล่นน่ะ
อ๋อพี่ตันเนี่ยกำกับเรื่องนี้